จริงคุณครูทุ่มเทมากจริงเพื่อจะให้นักเรียนตั้งใจเรียน

แต่ถ้าเกิดนักเรียนที่เรียนออนไลน์แล้วไม่ยอมส่งงานคุณครู
คุณครูเขาก็เลยมีวิธีการทวงการบ้าน

ทวงกันไปเลยบอกแล้วว่าเห็นแล้วโอ๊ยไม่กล้าส่งครูเหมือนกันค่ะ
ลุกจากที่นอนส่งเร็วไวนักเรียนอย่าพึ่งงง เออเออละละกิ้งกาละกิ้งกาละกิ้งกาละกิ้งเกอละกิ้งกากิ้งเกอละ
จากเธอ งานนะตั้งแต่ต้นเทอมมาเช็คดู ขาดอะไรเพื่อนส่งอะไรมา
เรายังไม่ส่งอะส่งเลยเหอะจริงๆเนาะนักเรียน
คุณคะฉากคุณ

สภาพ มีความเหมือน

ต้นไม้เพียบเลยโอ้โหสภา
เป็นเทรนด์แหละก็เข้าใจคุณครูก็เกาะกระแสนิดนึง

นักเรียนจะไม่ส่งจริงเหรอคะ?
คุณครูทำขนาดนี้แล้วเอาเป็นคุณนะคะคุณจะส่งไหมคะ

คุณจะฟังเพลินแล้วหลับไปยังไงดีไปทำการบ้านส่งคุณครูเถอะ
แต่บอกไว้ก่อนว่าไอเดียของคุณครูเขาไม่ธรรมดานะ
เคยเห็นวิธีการสอนออนไลน์ที่มันน่าสนใจมาก็หลากหลายวิธี
แต่วิธีการทวงการบ้านแบบนี้ก็เก๋ดีเหมือนกันเนาะ
เป็นการแบบแต่งเพลงร้องเพลงอะค่ะซึ่งเป็นเพลงแบบเพลงแหล่อะ
ต้องมีความสามารถนะถึงจะร้องเพลงแนวนี้ได้นะคุณ
คุณครูท่านนี้นะคะชื่อว่าคุณครูชินหรือว่าครูชินวุฒิรัชตะนาวินนะคะ
เป็นคุณครูสอนภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห
จังหวัดชนบุรี นี่คือซิงเกิ้ลแรกของคุณครู
เกี่ยวกับทวงงานนะครับ คือมองว่ามันเป็นการทวงงานที่ ไม่ไม่ไม่ตึงเครียดจนเกินไปครับ เป็นการเหมือนทีเล่นทีจริง แต่สุดท้ายแล้วครับ เด็กก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฟังว่าอ๋อคุณครูตามงานแล้วนะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำงานส่งคุณครูหน่อยนะ ซึ่งผลตอบรับเงี้ยครับ ก็ดีมากๆเลยนักเรียนแบบมาพิมพ์ใน TikTok
ดีมากเลยคุณครูบอกว่าก็ไม่อยากให้เด็กเครียดไงคะอีกอย่างหนึ่งคุณครูเขาก็จะติดตามสถานการณ์ใช่ไหมอะไรที่ฮิตที่เป็นเกษตร์อย่างที่บอกเนี้ยโต๊ะเอ่ยใส่เสื้อสีส้มเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับครูเขาก็จะหยิบยกมาทำเป็นคลิปสอนบ้างหรือว่าเป็นคลิปที่แบบให้นักเรียนอยากส่งงานส่งการบั้นกันบ้างนะครับเห็นไหมคุณ
เอาจริงๆนะมันเป็นเรื่องของเทคนิคในการสอนคือการที่คุณจะสอนเด็กอะอย่างแรกเลยนะต้องเข้าใจเด็ก ใจคุณต้องสื่อถึงเขาก่อน ใช่ไหมคุณต้องรู้ว่าเด็กต้องการอะไร พอเรารู้ปุ๊บว่าเด็กต้องการอะไรเรารีบทำเลย เออ คนนี้เขาเข้าใจเด็ก ค่ะ เขาก็เลยได้ใจเราเราเลยได้ใจเขา โอ้อย่างนี้นี่เอง เออต้องต้องสื่อให้ถึง เกี่ยว